ครับทั้งสี่ท่านตอนนี้คู่แข่งของท่านมาถึงแล้ว
โอ้ โอ้พระเจ้า โอ้ โอ้ มาแพ็คคู่เลย
เหรอ มาแพ็ค คู่เลยอะแพ็ค คู่ เลยว้าว
คุณต่างก็รู้ดีว่า พวกคุณต้องใช้วัตถุดิบหลักที่เลือกมารังสรรค์เมนูอาหารหนึ่งอย่าง
และภายในเวลาที่กำหนด ผมและอาจารย์เหลียงจะใช้วัตถุดิบเดียวกันทำอาหารทั้งหมด สี่ อย่าง
นี่ถึงจะเป็นสตาร์เชฟรอบตัดสินที่ยากที่สุด ว้า
เอาล่ะสตาร์เชฟทั้งสี่หากพวกคุณพร้อมแล้ว ขอเชิญกลับไปยังหน้าเตาของตัวเองได้เลย

และตอนนี้พวกเราจะประกาศรางวัลพิเศษที่คุณจะได้รับในรอบนี้นะครับ
แต่สตาร์เชฟที่เหลือ สาม ท่าน วัตถุดิบหลักของพวกเขาคุณสามารถสลับปรับเปลี่ยนให้พวกเขาได้

เชิญสตาร์เชฟที่เหลือสามท่านยืนอยู่ตรงหน้าวัตถุดิบหลักที่ตัวเองเลือก
เอาละผมจะขอทวนใหม่อีกครั้งหนึ่ง
คุณซินไปชิง วัตถุดิบหลักที่คุณต้องใช้วันนี้คือซี่โครงหมู
เย่อีเชียนวัตถุดิบหลักที่คุณต้องใช้คือเนื้อหมู
หวังหลิน วัตถุดิบหลักที่คุณต้องใช้คือกุ้งแม่น้ำ
ส่วนจางเลี่ยงวัตถุดิบหลักของคุณยังคงเป็นปลาตะลุงพุก
ทั้งสองท่านขอเชิญพวกคุณประจำหน้าเตาของตัวเองได้เลย

จริงๆแล้วเขารู้อยู่แล้วว่าสู้พวกเราไม่ได้ถึงต้องใช้วิธีแบบนี้

ขอให้พวกท่านทำอย่างสุดความสามารถรักษาโอกาสนี้ไว้

เริ่มหน้าบัดนี้เหลียงจีเจิงวิ่งเร็ว
ลิวี่ฟานวิ่งลิวี่ฟานลิวี่ฟานสู้ๆวิ่งแล้ว
ในการแข่งขันรอบนี้หลังจากที่สตาร์เชฟทั้งสี่ได้ทำการสลับวัตถุดิบ
ทุกคนต้องรังสรรค์อาหารหนึ่งอย่างเหลียวอี้ฟานและเลี้ยงจือเกิง
ครั้งแรกที่กรรมการทั้งสองท่านต้องทำการแข่งขันภายในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมง
กรรมการทั้งสองต้องทำทั้งหมด สี่ เมนู ทำให้สตาร์เชฟทั้ง สี่ กดดันยิ่งขึ้น
หากสตาร์เชฟท่านใดได้คะแนนน้อยที่สุดก็ต้องตกรอบ
ในสถานการณ์แบบนี้ต้องทำเมนูที่ง่ายที่สุด

วิธีการจะไม่เหมือนกับซี่โครงหมูที่เคยทำมาก่อน

ทีแรกคิดว่าจะทำซี่โครงหมู แต่ปุ๊บปั๊บก็เปลี่ยนเป็นเนื้อหมู
ฉันคิดว่าจะทำเอ่อสิ่งที่คล้ายกับหมูย่าง หมูพะโล้
คือว่าเมนูนี้ฉันทำบ่อยเพราะว่าทำให้เด็กกินนะคะ
น่าจะทำได้ดีนะคะ
กุ้งแม่น้ำเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับฉัน มันแตกต่างจากสิ่งที่ฉันคิดไว้มาก
ฉันทำได้แค่ทำเมนูที่ง่ายที่สุด คือใช้น้ำมันผัดกุ้ง
อาจารย์เหลียงและหลิวอี้ฟาน สามารถที่จะทำอาหารสี่อย่างในเวลาหนึ่งชั่วโมง
ผมก็ทำได้ ผมคิดแบบนี้ก็มีแรงสู้ ใช่
ซี่โครงหมูน้ำแดงจานนี้มีจุดเด่นอยู่ที่เครื่องเคียงน้อย
เมื่อเพิ่มเกลือลงใส่ซี่โครง ทอดจนเหลืองทั้งสองด้าน
แล้วค่อยเร่งไฟแรงอีกครั้งในตอนท้าย ง่ายแค่นี้เอง

เป็นไงหลิวอี้ฟานมั่นใจว่าคุณจะชนะสตาร์เชฟทั้งสี่คนหรือเปล่า

พวกเราเอาเมนูที่ไม่ถนัดมาแข่งกับเขาแล้วนะ

ตอนนี้เวลาผ่านไปยี่สิบนาทีแล้วนะรู้ตัวไหม
เหรอแล้วยังไงอะฮะ

หลิวอีฟานและอาจารย์เหลียงเขาทำอาหารสี่อย่างผมก็อยากลองบ้างนะครับ
ผมขอทำอาหารสี่อย่างครับผมจะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนทำอาหารสี่อย่างภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงครับ คุณจะทำสี่อย่างเลยเหรอ โอ้
ผมหวังว่าเมื่อคุณเห็นเมนูทั้งสี่จานและ สามารถทำให้คู่แข่งแพ็คคู่นั้นประหลาดใจได้ก็ดีนะครับเอาละครับโอเคสู้ๆนะ ได้ครับ

สตาร์เชฟทั้งสี่ท่าน กรรมการทั้งสองท่าน ตอนนี้เวลาผ่านไป สี่สิบ นาที ขอให้ทุกท่านรักษาเวลาให้ดีๆ
พวกคุณรู้สึกว่ามันดำไปเปล่าเนี่ย

งานเข้าแล้ว ทำไมไม่เหมือนกับที่ผมทำที่บ้านเลย รสชาติไม่เหมือนกันเลย

รู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองมาก คิดไม่ถึงเลยว่าผมจะทำสำเร็จ
ที่เราจะเริ่มชิมอาหารผมอยากจะเชิญพวกคุณไปยืนเวทีฝั่งโน้น

ส่วนของผมเนี่ยผมทำอาหารสี่อย่างได้แก่หมูห่อกระเทียม แล้วก็ กุ้งทอด
จานหลักคือปลาตะลุมพุกสองรสนะครับ และอีกจานก็คือซี่โครงหมูหมักโคกนะฮะ

ขอดม กลิ่นหน่อย อืมอืมอืม อืมอืมอืม หอมมากเลย อืม หอมมาก อืมทำได้ไม่เลวเลยอะ อืมหอมมาก จริงๆอะทำได้ไม่เลวเลย อืม

ไม่ว่าจะเป็นสีสันหรือว่ารสชาติ
ดึงดูดสายตาจริงๆเลยค่ะ

คุณสามารถเริ่มจากซี่โครงย่างก่อนได้เลยนะ

หมูย่างทานคู่กับไอศครีม
น้อยของไอศคริสต์

พวกคุณไม่ต้องจองหองขนาดนั้นก็ได้ ใช่

ผมคิดว่าอาจารย์หลิวเป็นคนที่มีความสามารถมาก
เขาใช้เวลาเพียงนิดเดียวในการทำอาหารออกมาได้แปลกใหม่
ผมรู้สึกว่าอาหารตะวันตกอาหารจีนยังคงเป็นเมนูที่ผมประทับใจ

เอาละหลังจากนี้เราจะมาเปลี่ยนการชิมอาหารของพวกคุณบ้าง

ต่อจากนี้เราจะเริ่มชิมอาหารที่พวกคุณเป็นคนทำเมื่อกี้นี้
จะเห็นได้ว่าจางเลี่ยงทำอาหารสี่อย่าง
เห็นชัดแล้วว่าเขากำลังแข่งกับเรา ก็เหมือนเป็นการวัดความสามารถ

เอาละแล้วคุณอยากให้เราเริ่มชิมจากเมนูไหนก่อนดี

ซุปผักกาดขาวเป็นอาหารจีนที่ดีต่อสุขภาพ

นึกถึงสมัยโบราณเลย แล้วกุ้งล่ะ

ผมคิดว่าความเผ็ดน่าจะยังขาดอีกเยอะ

ครับผมใช้ปลาตะลุมพุกครึ่งตัว
อีกครึ่งนี้ใช้เนื้อหมูใส่ให้เต็มนะครับ

ใช่ครับ หมูสับสามารถดูดน้ำซุปจากตัวปลาเข้ามาแทนที่ได้หมด
ผมคิดว่าดูจากองค์รวมรสชาติทั้งหมดก็ถือว่าทำได้ดี
พอจะมองออกได้ว่าคุณผ่านบททดสอบมาเยอะ

ตอนนี้คุณมีความเข้าใจในการทำอาหารมากขึ้น

ต้องกลาย เป็นหนึ่งเมนูที่คุณถนัดอย่างแน่นอนเลยล่ะนะครับ

เชิญเสิร์ฟหมูพะโล้ของคุณเลย
เมนูนี้มองดูแล้วเหมือนถ้าคลุกกับข้าวต้องอร่อยแน่ๆเลย

แต่ว่าผมเจอข้อผิดพลาดบางอย่างเกี่ยวกับหมูพะโล้

ใจ มีอะไรผิดพลาดอีกเนี่ย

มีข้าวหนึ่งถ้วยหมูพะโล้จานนี้จะอร่อยมาก

โอเคขอเชิญหวังหลินพร้อมเมนูของคุณด้วยครับ

ใส่ซอสเหรอแต่เมื่อกี้ผมได้ยินมาว่า
คุณใช้วิธีการทำหมูย่างมาใช้กับ กุ้งอย่างนั้นเหรอใช่ไใช่
ค่ะ งั้นขอชิมดูนะ อืม แตกต่างจาก

ไป ไม่ถึงสามคน

ใหญ่มากๆ เลย โอเค นะ โอเค ฉันเข้าใจ แล้ว
ฉันคิดว่าฉันตายแน่ ตกรอบแน่ โอเค

ดูไม่ค่อยออกว่าเป็นยังไงนะ
ผมลองเอามาวางบนผ้าสีขาวดีกว่า

เนี่ย จะพูดว่าเหมือนถ่านก็ไม่ได้
เพราะใช้จุดไฟไม่ติด พูดง่ายๆก็คือมันไหม้แล้ว
รสชาติมันขมเลย คุณได้ลองชิมหรือเปล่า
บอกผมมาสิ ได้ชิมไหม
จริงตอนที่ผมชิมเนี่ยชิมตอนที่เกือบเสร็จแล้ว
เกือบเสร็จแล้วคุณประมาทเกินไปนะ
ใช่ประมาทเกินไป ถ้าคุณประมาทขนาดนี้ ผมคิดว่าประตู Star Chef คงไม่เปิดต้อนรับคุณแน่
โอ้เครียด ความผิดนี้มันเกิดจากตัวผม ความประมาทมันทำให้ผมแพ้
ตอนนั้นผมไม่มีอะไรจะพูด ผมเตรียมตัวที่จะเดินออกจากรายการแล้ว
เอาละต่อไปเราจะขอประกาศผู้ที่ผ่านเข้ารอบ Star Chef ซีซั่นสองคนแรก
หนึ่งในสามคนแรกก็คือ

ท่านที่สองที่ผ่านสตาร์เชฟ

เย่อีเชียนยินดีด้วยครับ

ในตอนนี้ หวังหลินและซินไปชิง

หนึ่งในพวกคุณที่สามารถเข้าไปยังรอบ Star Chef

คงจะมีคำถามอยู่หลายคำถามเลยทีเดียว

จากรายการ เพราะอุปสรรค

คุณแน่มาก โอ้ โห การชม

จริงก่อนที่อาจารย์จะประกาศ ผมคิดไว้แล้วว่าผมจะเดินออกไปอย่างสง่า
พูดประโยคเก๋ๆสักหนึ่งประโยค แล้วหันหลังเดินกลับไป
เอาละผมไม่กล้ามองพวกคุณเลย แต่ก็ต้องไปแล้ว ในใจมีแค่สองคำเสียดาย
โอเคหวังหลิน เย่อีเชียนจางเลี่ยง ในโอกาสนี้พวกเราในฐานะกรรมการ
ต้องขอแสดงความยินดีกับการเป็น Star Chef ซีซั่นสองที่เก่งที่สุดในประเทศ
ยินดีด้วยครับ ส่วนลำดับต่อไปนั้น ผู้ที่จะมาแข่งขันกับพวกคุณก็คือ
โอ้โหตื่นเต้นจังเลยอะ สุดยอดเลย ใช่ บัลลังก์สตาร์เชฟอยู่ตรงเบื้องหน้าของพวกคุณตอนนี้
พวกคุณคือคนที่มีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะนั่งบัลลังก์เชิญครับ ยินดีด้วย
ถัดจากนี้ไปสิ่งที่พวกคุณต้องทำคือกลับบ้านนอนพักผ่อน เพราะสัปดาห์หน้า
บททดสอบที่พวกคุณต้องเจอคือ Star Chef รอบชนะเลิศ ลาก่อนสู้